น้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจนักเทควันโดในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมนะครับ
ซึ่งถือเป็นเบอร์หนึ่งของโลกมีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์ที่ หก ของตัวเองในปีนี้ครับ
ซึ่งนำนักกีฬา สิบหก อันดับแรกของโลกทั้งชายและหญิงอย่างละ สี่ รุ่น มาแข่งขันชิงคะแนนสะสม แปดสิบ คะแนน
ภายในพักวงพัฒนกิจอันดับหนึ่งในรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงเริ่มแข่งขันในรอบ สิบหก คน
ก่อนเอาชนะได้ทั้งสามรอบผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปพบกับคิมโซฮุยจากเกาหลีใต้
ซึ่งมีดีกรีเป็นเหรียญทองโอลิมปิกเกม สองพันสิบหก และแชมป์โลกในวันนี้นะครับ
แข่งเวลา สิบแปด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
ซึ่งหากน้องเทนนิสเอาชนะได้จะเป็นแชมป์รายการที่ หก ในปีนี้
ส่วนผลงานของเทวินหารปราบกับรามนรงค์เสวกวิหารีตกรอบ แปด คนในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายครับ
เงือกอุ้มณฐานันจันกระจ่างนักว่ายน้ำทีมชาติไทยจากจังหวัดอุดรธานี
ก็เดินหน้าคว้าเหรียญทองเหรียญที่ แปดสิบสี่ ของตัวเองในกีฬาแห่งชาติ
จาก สิบสาม ครั้งนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขัน
หลังจากทำได้อีกในเจียงไฮเกมจากการแข่งขันฟรีสไตล์ หนึ่งร้อย เมตรหญิง
โดยทำเวลา ห้าสิบหกจุดห้าเก้า วินาทีเฉือนชนะมานิตาเสถียรโชควิสารจากศรีสะเกษ หนึ่งจุดศูนย์แปด วินาทีครับ ก็วันนี้เป็นเหรียญทองที่สามค่ะก็ถือว่าเกินเป้าที่เราตั้งไว้เพราะจริงๆแล้วอย่างกรรเชียงร้อยเมื่อวานเนี่ยเราก็ไม่ได้หวังว่าจะได้เหรียญทองก็คือก็วัดดวงเอาว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าเราใจแข็งสู้น้องไหวเราก็น่าจะมีโอกาสเก็บได้ก็ถือไปไล่มาก็